แจ็คโดนอะไร เออเอานิดนึงเอานิดนึง แฟนเก่าเนี่ยโพสต์ด่าว่า

คือเรื่องของเรื่องเนี่ยคือบิ้ว
คือแฟนเก่าของแจ็คเนี่ยนะฮะ

เกิดอาการปรี๊แตกจนต้องโพสต์อินสตาแกรมฉะแหลกยับเลย
บอกว่าแจ๊คมาแล้วมาแล้ว
ขอบคุณนะที่หลอกกู
โดยมีการโยงไปถึงประเด็นที่อ้างว่าอีแจ๊คไปซื้อรถให้เขา
ซึ่งงานนี้นอกจากสาวบิ้วเนี่ยจะออกมาโพสต์ข้อความชี้แจง
แล้วก็ท้าโชว์หลักฐานเรื่องค่าใช้จ่ายการซื้อรถดังกล่าว
แล้วก็ยังพูดอีกว่าต่อแหลได้โลกโอ้โห
อีเด้ออย่างนี้ รู้สึกยังไงคะ แจ็ค
สรุปคือคือยังไงคุณคุณคุณไปซื้อรถให้เขาจริงหรือเปล่าคุณแจ็ค อ๋อผมไม่ใช่หนุ่มหนุ่มกรรชัยนะครับผม อะไร ผมยังผ่อนผมยังผ่อนรถผมอยู่เลยฮะ ตกลง
คุณไม่ได้ซื้อรถให้เขานะ แล้วคุณก็บอกคุณ อ๋อไม่มีไม่มี

ไม่ธรรมดาแล้วจริงเออ รู้จักแล้วข่าว

อยู่ช่องอะไรอะ แองจี้เป็นโปรดิวเซอร์ไง อ๋อ แองจี้ เขาบอกได้ข่าวอยากจะมาเป็นพิธีกรรายการนี้ด้วยเหรอ ก็ช่องของแม่นิดอรพันธ์ไง โอ้ แหมพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้มาเลยไหม

หมานะคุณ ว้ายอีบ้า อีโรคจิตอีสมควร พรุ่งนี้พรุ่งนี้มดดำมาเออ เอา เขาบอกว่า
สรุปยังไงสรุปว่าตกลงว่าคุณคุณยังไง

คุณไม่ได้เกี่ยวข้องกับแฟนเก่าคุณแล้วใช่ไหมคุยกันไหม ผมไม่มี
ของเรื่องเขาบอกว่าเขาไม่คุณไม่เคยซื้อรถให้เขา
แม้กระทั่งตุ๊กตาบายคุณยังทวงคืนกลับมาเลย
ไม่ไม่ตุ๊กตาบายของของอะไรเรื่องเก่าครับพี่
ตอนนั้นที่เอ่อรายการตอนนั้นที่คุณหนุ่ม กรรชัยล้วง

อืมล้วงลับตับแตกที่คุณมดดำขอลาออกจากเวิร์กพอยต์ครับ

เออเออเออเออ เอ๊ะฉันไม่เคย

เขาไล่กูออก เออ ออกก็ไล่ออกเหรอ

ไปทำใครเขาท้องจริงหรือเปล่าอีแจ๊ค

อีแจ๊คมีไข่ใบเดียวทำท้องไม่ได้
ไซส์นี่ผมยังไม่มีใส่เลย

สรุปมันมีไข่ใบเดียวมันทำท้องได้เหรอพี่หนุ่ม

รายการสดเหรอครับ ที่โทรมาอย่างนี้กรณีได้ได้ค่าตัวแล้วไม่ได้ รายการสด